กลับมาแล้วเก้านาฬิกาแล้วนะครับอยู่ กับเราสดๆตรงนี้ตลอดข่าวเช้านี้นะครับ ค่ะ
มาในวันนี้นะช่วงนี้เรื่องราวดีเรื่องราวแปลกมีมานำเสนอเพียบเลยล่ะ
แต่ก่อนอื่นนะวันนี้ย้ำถึงเรื่องประเด็นไลน์กันหน่อย
เพราะวันนี้เป็นวันนมโลก ดื่มนมโลกนะ วันดื่มนม
ใช่ค่ะถูกต้องวันนี้ก็เชิญชวนคุณผู้ชมส่งไลน์มานะว่า
เมนูนมสุดโปรดในดวงใจของคุณคืออะไร
อย่างดิฉันก็มีแล้วชานมไข่มุกคุณชนะล่ะ
ผมชอบกินโรตีที่ใส่นมเยอะมันหวานมันอร่อย
นมสดนมจืดนี่แหละค่ะ original เลย มีประโยชน์ คุณคุณดูไว้ อร่อยดีมีประโยชน์ ดีดีดี ผมก็ชอบชอบทานอะไรที่เป็น
ดื่มดีมีประโยชน์อยู่แล้ว ใครมีเมนูน้ำ
เราได้นะคะเดี๋ยววันนี้จะพาไปท่องโซเชียลกันก่อนเมื่อวานนี้ส่องโซเชียลโอ้

มันเป็นอะไรที่ดูแล้วมันทำให้เราอมยิ้มตลอดเวลา
เดี๋ยวพาไปดูความน่ารักของเจ้าน้องหมา
ที่ใช้ชีวิตเหมือนเป็นคนเลย
ตกลงเป็นหมาหรือเป็นคนกันแน่ไม่แน่ใจ

ฮ้ยมันเกาะอยู่ด้วยอะ

คือเด็กที่เขาสวมชุดสุนัขหรือเปล่าฮะ
สุนัขที่สวมชุดเด็กไม่ใช่

คลิปนี้ถูกแชร์มาจากเฟซบุ๊คของคุณธนพัฒน์

น่ารักมากเลยซ้อนท้ายจักรยานมีเกาะเอวด้วยนะ

อะไรอย่างนี้ก็มีสะกิดกันด้วยนะคะน่ารักอะคุณ
เห็นแบบนี้แล้วคนขับรถตามก็อมยิ้ม

บรรยากาศการขับรถมันผ่อนคลายไม่เครียด

จริงหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ย น่ารักนะ

น้องหมาเนี่ยสงสัยจะนอนดึกเมื่อคืน
อาจจะดูบอลดึก ลองเงียบหูฟัง
ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ดังขนาดนี้
นึกว่าคน

เพลงนี้เลยเช้าแล้วยังอยู่บน

เงียบตัวเดียวยังไม่อยากตื่น

ไปเหนื่อยอะไรจากไหนมาไปวิ่งหอบ

ตลกดีตลกดี น่ารักดี
สร้างรอยยิ้มแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ